คุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศมาได้หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
นครศรีร้อนฝนไม่ตกนี่คุณผู้ชมรายงานมา
แต่อยากเตือนภาคอีสานกับอยากเตือนภาคตะวันออกซะหน่อย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนต่อเนื่องอยู่นะครับ
อีสานเองยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
จากบ้านเรามันมีปัจจัยที่ทำให้ฝนตกอยู่
เหนือจากเจ้าพายุคาจิกิที่มันพัดออกไปแล้วก็ตามนะครับ
ทีนี้เราก็เลยต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมขึ้นไปตรวจสอบที่อีสานก่อนค่ะ
ไปดูกันที่อุบลราชธานีนะคะ
คือตอนนี้ก็ยังวิกฤตอยู่ตรงถนนนี้ค่ะ
เพราะว่าน้ำท่วมสูงเมตรกว่าเลยนะคะ
ก็ต้องมีการประกาศเตือนให้เลี่ยงไปใช้ถนนเส้นอื่นแทน
โดยตำรวจสพดอนมดแดงที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จิตอาสา
รวมถึงมูลนิธิกู้ภัยประจำอำเภอเนี่ย
ปิดกั้นทางหลวงหมายเลขสองศูนย์
ช่วงบ้านยางกระเดาที่ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดง
ไปทางอำเภอตรการพืชผล
เพราะว่าน้ำในลำน้ำเซบกมันล้นตลิ่ง

ท่วมแบบนี้ค่ะสามกิโลกว่า

ต้องคอยบอกต้องคอยประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย

อย่าออกไปตรงที่จุดน้ำไหลเชี่ยวนะ

ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ได้นำน้ำดื่ม

แจกให้กับประชาชนที่ติดอยู่ที่หมู่บ้านที่มันมีน้ำท่วม

จากการตรวจสอบเรื่องข้อมูลทางสถิติเนี่ย
มีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมแล้ว ยี่สิบสอง อำเภอ
ตำบลหกร้อยสามสิบแปดหมู่บ้าน

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพนะคะ
ไปตรวจสอบกันที่ยะโสธรกันบ้าง

ปริมาณน้ำที่ท่วมขังในเขตเทศบาล

ทางแยกไปจังหวัดมุกดาหาร

ทางแยกไปถนนเจ้าเสด็จออกสู่อำเภอกุฎชุม
เลี่ยงเมืองช่วงบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสาร

ระดับน้ำยังคงท่วมสูงขึ้นนะครับ
ทางจังหวัดต้องวางแนวกระสอบทรายถุงบิ๊กแก๊ก
ยาว สอง กิโลเมตรเศษและฝนก็ยังตกอยู่
ส่วนทางอำเภอเริงนกทาปริมาณน้ำจากห้วยลำโพง

เข้าสู่ช่วงบนของอำเภอเมือง
ก่อนจะไหลเข้าสู่อำเภอป่าติ้ว
ทะลุสู่อำเภอคำเขื่อนแก้ว
ก่อนจะไหลบรรจบแม่น้ำชี
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่บริเวณเส้นทางน้ำไหลผ่าน

ต้องรอหน่วยงานเข้าให้การช่วยเหลือเท่านั้นนะครับ

คุณผู้ชมมาดูที่มหาสารคามกันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านสี่อำเภอมีอำเภอเมือง
อำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันธรวิชัย

เตรียมรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะคะ
แม่น้ำชีเนี่ยจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่ม
แล้วก็พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านรวมถึงบ้านเรือนด้วย

ให้ชาวบ้านเก็บของขึ้นที่สูงเพราะว่าน้ำมันมาเร็ว
แล้วก็ให้ระวังพวกพนังกั้นน้ำตามจุดต่าง
ส่วนฝนที่ตกลงมาทั้งคืนนะคะ
ก็เลยทำให้เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมีน้ำท่วมขัง
ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาเขตในเมืองถนนสายหลัก
เทศบาลก็เลยต้องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในสองจุด
เป็นการระบายน้ำเพื่อลงคลองสมทวิน
แล้วโรงเรียนบางโรงเรียนได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้ชม
อย่างโรงเรียนพระกุมารสั่งปิดการเรียนการสอนสองวันเลย
คือปิดวันนี้แล้วก็ปิดพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
เอามาปิดท้ายกันที่กาลสินหน่อยค่ะ
ระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองตอนนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้ว
เหลือบางจุดค่ะยังมีน้ำท่วมขังอยู่
ส่วนสถานการณ์น้ำในลำน้ำเปล่าก็ยังทรงตัวนะคะ
เพราะว่าทางจังหวัดเองก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำห้าเครื่อง
ที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำเปล่าบ้านเหล่าอ้อย
สามารถผลักดันน้ำได้วันหนึ่งประมาณสี่แสนลูกบาทเมตร

ก็ต้องเตรียมขนของขึ้นที่สูง
แล้วก็เคลื่อนย้ายพวกสัตว์เลี้ยงอย่างโคกระบือ

ซึ่งชาวบ้านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่ายังมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวัน